กลับมาบันเทิงไทยรัฐช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูภาพภาพนี้ก่อนแล้วคุณช่วยเดาหน่อยนะว่านี่คือใคร
มันแบบละไม้คล้ายซุปตาเบอร์หนึ่งบ้านเรา เหมือนไหมเหมือนไหม

เหมือนใช่ไหม คุณว่าเหมือนใช่ไหมแต่คนนี้ไม่ใช่แม่อ้ำพัชราภานะคะจริงๆแล้วก็คือ เหมือน
นางงามร้อยเวทีน้องน้ำเพชรตียาภา
นี่เธอบอกว่าเธอทำตามฝันเลยนะฝันที่เคยฝัน ตอนนี้เป็นมากกว่าฝันแล้ว นี่
เธอบอกว่าหลังจากที่เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยไปทุบหน้าศัลยกรรมใหม่ที่เกาหลีมา
แล้วก็หวังว่าเธอจะมีใบหน้าที่สวยเพอร์เฟคเหมือนกับแม่อ้ำซึ่งจริงๆมันเป็นความฝันของผู้หญิงหลายคนที่อยากจะมีใบหน้าเหมือนกับแม่อ้ำ
ซึ่งหลังจากที่ทำมาแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเข้าที่แล้วน้ำเพชรก็เลยขอไปให้ makeup artist ชื่อดังน้องฉัดแต่งหน้าทำผมสไตล์แม่อ้ำให้แล้วก็ออกมาเป็นภาพที่เราเห็นกันนี่แหละค่ะต้องบอกว่าละไม้คล้ายมากๆสุดๆ
แล้วคุณผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงคะน้องน้ำเพชรเธอโคฟเหมือนแม่อ้ำไหมเหมือนแค่ไหน
ให้คะแนนเต็มสิบไหมให้เท่าไหร่ดีโหวตกันมาแล้วกันคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าจริงอย่างที่บอกแหละหลายคนฝันว่าอยากจะมีใบหน้าเครื่องหน้าที่สวยเหมือนแม่อ้ำ
น้ำเพชรก็เป็นอีกคนนึงแล้วเธอก็ทำตามฝันที่มากกว่าฝันได้แล้วนะคะ
แต่ไม่เป็นไรนะถ้าใครแบบไม่มีสตุ้งสตังค์ไปทำได้เหมือนคุณอ้ำเนี่ย ไม่เป็นไร
ผู้หญิงเราก็มีความสวยเป็นแบบของเราเอง เราดูแลตัวเองดีกว่านะคะ เออดูแลตัวเองไหม